คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังกันหน่อย
เชื่อว่าชื่อนี้หลายคนรู้จักเธอแล้วแหละ
พิมรี่พาย เอออย่าไปสับสนกับแพรรี่พายนะแพรรี่พายเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้า เขารีวิวแซ่บอะ
แต่นี่คือพิมพ์รี่พายเป็นแม่ค้าออนไลน์
วิธีการขายของหรือวิธีการไลฟ์ของเขาเนี่ยถึงสวงจริง

ทั้งการใช้คำการใช้เสียงสีหน้าท่าทาง

เพราะว่าคือเธอขายทั้งเครื่องสำอางใช่ไหมคะ
แล้วก็มีคลินิกเสริมความงามด้วยแล้วก็มีการขายน้ำหอม
ทีนี้น้ำหอมนี้มันเป็นน้ำหอมที่มันไม่ถูกกฎหมาย

ตำรวจเขาก็เลยตามไปรวบนะคะ
นี่เลยตำรวจยึดเครื่องสำอางพิมพ์รี่พาย

เจ้าตัวเองก็ออกมาตอบรับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ตำรวจบกปคบหรือว่ากองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็โพสต์ภาพนี้เลย
หลังจากที่ไปค้นอาคารพาณิชย่านอำเภอปากเกร็ด
ของนางสาวพิมรดาพรหรือว่าพิมพ์รีพายนี่แหละ
คนติดตามเธอในยูทูปเนี่ยเกือบล้านคนเลยนะ
หลายคนเห็นแก๊กกราวที่ตำรวจถ่ายเอาไว้จนชินแล้ว

ของกลางเนี่ยมีทั้งน้ำหอมที่ไม่มีเลขจดแจ้งจำนวนมากนะคะ
ก็เป็นความผิดตามพรบเครื่องสำอางแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
แน่นอนพิมพ์รีพายสักอย่างไม่ยอมนิ่งเงียบอยู่แล้วนะคะ
เธอก็ออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กยอมรับโดยดีเลย
บอกว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์มาสองปีแล้ว
เดือนที่แล้วเนี่ยขายของปลอมจริงเธอยอมรับ
เพจดอกจิกก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์แฉด้วยว่าการขายของแบบนี้ผิดกฎหมาย
พอเธอมาศึกษากฎหมายดูแล้วจนเธอรู้ว่ามันผิดกฎหมาย

อย่ามาพูดอย่ามาอ้างว่าปลอมก็บอกปลอมจริงก็บอกจริง
มึงเชื่อไหมไลค์นั้นกูยกมือให้ตำรวจจับเลย
ไลฟ์นั้นน่ะกูยกมือเลยนะ
บอกว่า พิมพ์พิมพ์เองค่ะ พิมพ์ริพายเองค่ะ
ขายของปลอมจริง ๆ ค่ะ ยินดีให้ยินดีให้
ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ

แต่ของมันมาร้อยเก้าสิบกูขายได้สามร้อยกูก็เอา

เขาเป็นคนตรงคือถ้าใครที่ติดตามดูไลฟ์เขาจะรู้เลยว่า
เป็นคนพูดจาแบบนี้ค่ะโผงผางขวานผ่าซาก

เออเป็นคนตรงอะแต่เธอบอกเองว่ามันเป็นความผิดของเธอเอง
ยอมรับที่เธอบอกไงว่าในไลฟ์นั้นเธอยื่นมือให้ตำรวจจับเลยด้วยซ้ำ

บอกว่าของที่ตำรวจมายึดไปเนี่ยเป็นของเก่าที่เก็บเอาไว้
เธอไม่ได้ขายแล้วแต่ผิดเองที่เธอไม่ได้ทำลายทิ้ง
ยินดีอธิบายอธิบายทุกอย่าง
ตอนนี้สิ่งที่เธอขายมีแต่ของจริง
ลูกค้าตรวจสอบได้เลยตำรวจตรวจสอบได้เลย
ส่วนอย่างที่บอกค่ะไอ้เรื่องขายของปลอมก็อย่างที่เธอบอกอะ

อะไรขายได้ตังค์เธอก็ขายหมดอะขายทุกอย่างนั่นแหละ
คือพอมันดังพอตัวเขาดังขึ้นมา
ทุกอย่างก็จับจ้องสปอร์ตไลท์มันก็ส่องไปที่เขาไง
ใช่เธอบอกว่าตอนแรกเธอก็ไม่ได้ดัง
พอดังปุ๊บมีคนติดตามในยูทูปเยอะขึ้น
ก็เริ่มศึกษากฎหมายแล้วหลังจากที่โดนแหกโดนแฉไปหลายที่
รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เพราะเธอบอกว่าไม่อยากเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่เยาวชนค่ะ
อืม อะก็เป็นตัวอย่างให้กับแม่ค้าออนไลน์ทุกคนด้วย